แต่ว่าคลิปนี้ฝ่ายหญิงที่เสียหายเดี๋ยวเขาจะไปแจ้งความแล้วนะฮะ
หลังจากที่มีผู้ชายคนหนึ่งครับทุกผู้ชมครับเมื่อคืนนี้โพสต์คลิปนะครับ
โพสต์ไปแป๊บเดียวนะฮะแค่สี่ชั่วโมงคนดูเป็นล้านโอ้โหนะ
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เขาจับได้ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปอยู่ในห้องกับแฟนสาวของเขา

แล้ว ก็มันผมไม่รู้ไงว่าน้องเขามีแฟนผม
คุยกันกี่วันคุยกันกี่วัน คุยกันวันเดียว วันเดียววัน
ไม่ผมไม่รู้ ไม่ ถอดแต่ไม่ คุยกันคนเดียวกันเหรอ สาบาน
สาบานให้ฟ้าผ่าตาย ผมไม่รู้ ถ้าผมรู้ผมไม่ทำ
ผมมีแฟนอยู่แล้ว ผมไม่รู้ สาบาน ไม่ต้องมาเข้าใกล้กู
กูเลือกที่จะขึ้นมาคนเดียวดีกว่าแล้วกูเข้ามากูไม่รู้ด้วยว่ามึงมีอะไร
ผมอะอันนี้พี่ผมให้พูดให้พี่สบายใจนะไม่มีอะไรกัน
แต่เกือบมีแต่ไม่มีอะไรกันผมไม่ ทำอะไรกันบ้าง

นี่ฮะ ก็ตามคลิปแล้วครับผู้ชายคนถ่ายคลิปเนี่ยโอ้ ค่ะ
เคาะประตูแล้วก็เปิดห้องมาก็ซัดแล้วก็เนี่ยตามคลิปเนี่ยฮะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่ได้สู้นะ แล้วก็ บอกไม่รู้ของเขาก็ ไม่รู้ว่าผู้หญิงมีแฟนแล้ว โอ้โหคนดูคลิปนี้เนี่ยเป็นล้าน อืมผมไม่รู้ค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าต่างวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายหญิงสาวเจ้าของห้อง
นะรวมทั้งฝ่ายชายที่อยู่ในห้องอ่าก็แน่นอนว่าเขาก็ต้องเข้าใจว่า
โอ้โหสงสัยแอบเป็นชู้กัน แอบมีอะไรกันเนี่ยนะครับ
แต่ล่าสุดครับหลังจากที่คลิปนี้ได้รับการเผยแพร่ออกไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับฝ่ายหญิงที่อยู่ในคลิปที่ถูกกล่าวหา
เขาบอกว่า เขาจะไม่ยอมให้คลิปคลิปเดียวโพสต์โพสต์เดียว
มาตัดสินชีวิตของเขาค่ะเธอบอกว่าเธอเลิกกับผู้ชาย
คนที่บุกเข้ามาในห้องของเธอแล้วก็อัดคลิปแล้วก็โพสต์
คลิปประจานแล้วนะฮะเลิกกันไปแล้ว แต่ถูกตามราวีตลอดนะ
เธอเอาสัญญาเช่าห้องมาแสดงว่านี่คือห้องของเธอ ไม่ใช่ห้องของผู้ชายคนถ่ายคลิป ค่ะ
แล้วตอนที่ยังคบกันอยู่นะ ก็ถูกทำร้ายถูกกักขังอยู่ตลอดนะครับ
เธอเคยถูกทำร้ายจนแท้งลูกมาแล้วเนี่ยเธอบอกมีหลักถงหลักฐานหมด
ตอนที่ผู้ชายคนนี้ขังเธอไว้ในห้องไม่ให้ไปไหนแล้วก็ทำร้ายอยู่ตลอดนะครับ
ทำร้ายจนแท้งลูกมาแล้วแล้วฝ่ายชายเนี่ยคนถ่ายคลิปบุกเข้ามาถ่ายคลิปแล้วโพสต์คลิปเนี่ย
ไปมีผู้หญิงอื่นด้วยซ้ำ พอเลิกกันไปก็ตามราวีตลอดนะครับ
หลังจากที่ ฝ่ายหญิงออกมาโพสต์ชี้แจงผู้ชายคนนี้ก็ลบคลิปไปเลย อ่านะ ค่ะ
อ่าชาวเน็ตเขาก็แนะนำฝ่ายหญิงบอกว่าต้องแจ้งความอย่างนี้ต้องแจ้งความไปเลย
นะครับทั้งบุกรุกทั้งทำร้ายร่างกายนะครับอ่าแล้วก็คมคู่อีก
บอกว่ามีพวกรออยู่ข้างล่างค่ะอ่าถ้ามีปงมีปืนจริงเนี่ย
ก็ต้องเอาให้หนักนะครับฝ่ายชายก็ลบโพสต์ไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้รับการแจ้งมาจากฝ่ายหญิง
ที่เป็นผู้เสียหายบอกว่าพรุ่งนี้เธอจะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะฮะ
แล้วเดี๋ยวก็จะอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งให้สื่อมวลชนฟัง ค่ะ